คลิปตำรวจจับเด็กนักเรียนขี่รถจักรยานยนต์กลางแยก

แล้วตำรวจคนนี้โมโหหรือว่ายังไงก็ตาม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

จนตำรวจเกิดโมโหด่ายาบคายให้ของลับกับเด็ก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

ถ้าไม่มีมอไซค์จะให้ไปได้ไง

คลิปนี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
บริเวณทางเข้าโรงเรียนวัดแม่พระประจักษ์

ถนนสายบางลี่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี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

แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันมากนะ
แต่เราก็ต้องเซ็นเซอร์คำที่ตำรวจเขาให้กับเด็กนะ
เพราะเป็นนี่แหละฮะอย่างที่บอกไปเป็นคำหยาบ

คือดาบตำรวจอภิชาติสุวรรณปฐุมเลิศ
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสพสองพี่น้อง
กับเด็กนักเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอสองพี่น้อง
ซึ่งเรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกกฤษจันทร์สว่าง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

บอกว่าขณะกำลังโบกรถอำนวยความสะดวกให้นักเรียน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
มีสภาพดัดแปลงไม่มีใบขับขี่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

ทำให้หงุดหงิดพลั้งปาก
หลุดคำพูดที่ไม่สุภาพกับประชาชนไป

ไม่มีเจตนาใช้คำพูดด่าทอประชาชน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
แต่ไม่ยอมปฏิบัติตามกฎสักทีและไม่ยอมแก้ไขสักทีนะครับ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

เพียงแต่เห็นว่าเด็กถูกด่าทอจริง
ถ้อยคำรุนแรงจริงนะครับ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

ฉันก็ ไม่รู้หรอกว่าเด็กเขาเคยมีปัญหา เออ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
ค่ะ ต้องบอก เจ้าหน้าที่ตำรวจคือเข้าใจว่าปฏิบัติภารกิจปฏิบัติหน้าที่ ครับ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

ก็คือให้พูดจาดีกับประชาชนพูดจาภัยเลาะครับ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

เตือนคนที่จะโพสต์อะไรด้วยแบบนี้ก็ ต้องคิดเยอะด้วยเหมือนกันใช่ฮะ